พูดถึงเรื่องราวของราชบุรีนะครับที่เมื่อวานเล่าให้ฟังว่า
จะมีบทลงโทษในช่วงเย็น
ก็สุดท้ายแล้วนะครับบทลงโทษออกมาเป็นที่เรียบร้อย

ครับเรื่องราวเหตุการณ์วุ่นวายจังหวะนี้นะครับ

คือสาดเหมือนทักทายเตียโก้ก็ยังยิ้มอยู่ที่ผมเล่าให้ฟัง
แล้วเข้าไปโอบเอวแต่ว่าคุณธนวัฒน์ก็กำลังซีเรียสกับเกมตรงนั้นอยู่นะครับ

อารมณ์แล้วนะครับก็จบแล้วขอโทษขอโพยกันไป

หลังจากนี้ก็จะมีเรื่องของบทลงโทษ

หลังจากเหตุการณ์นี้ก็ยังมี ตัวอุโมงด้วยที่ออกมาไล่กันนะครับ

ก็ปรากฏว่า เหตุการณ์นี้สรุปออกมานะครับ
คุณธนวัฒนิติกาญจนาหรือว่าคุณฟลุ๊ก
ผู้จัดการทีมถูกแบนหนึ่งนัดในเกมนั้นนะครับ
จากผู้ตัดสินในเกมแล้วก็มีแบนเพิ่มจากคณะกรรมการ
เดือนจากมติเลยนะครับที่มีการประชุมกัน
แล้วก็ปรับเงินทั้งหมดหกหมื่นบาท
ขณะที่เตียโก้คุณย่านะครับ
แบนสองนัดจากผู้สินในเกมแล้วก็ถูกแบนเพิ่มอีกสองนัด
รวมแล้วเป็นสี่นัดจากคณะของที่มติกรรมการนะครับ
คุยกันแล้วก็ปรับเงินอีกห้าหมื่นบาทส่วนทีมราชบุรีต้องส่งแผนรักษาความปลอดภัยของสโมสร
ใหม่ภายในสิบห้าวันจากกรณีที่มีกาดชุดดำเข้าไปชกหน้าของทางเตียโก้คุญญา
แล้วก็ถูกปรับเงินรวมทั้งสิ้นเนี่ยหนึ่งแสนบาท เรื่องของแผนรักษาความปลอดภัยเนี่ยพูดกันสักนิด
นะครับ จะมีการ์ดคนหนึ่งที่เนี่ยครับไปขวางเห็นไหมครับ
แต่ว่าอาจจะเป็นเป็นความบกพร่องของ บุคคลบางคนเท่านั้น เองนะครับ เรื่องบุคคล เป็น

อันนี้ก็ต้องมีการตำหนิตีเตียนกันไป

ส่วนการผิดกับกาชุดดำที่ชกเตียโก้
ถึงขั้นต้องเย็บหกเข็มนะครับที่ใบหน้า
ตรงบริเวณใกล้กับจมูกแล้วก็ตานะครับ

ซึ่งทางชนบุรีเขาก็ไปแจ้งความก่อนหน้านั้น
ก็คงจะมีการลงโทษกันต่อไปนะครับ
เขาก็ไม่ให้กาดคนนี้เข้าสนามแล้ว ต้นไป ครับไม่ให้ทำหน้าที่
ใช่ครับถูกแบนตลอดชีวิตนะครับจากการเข้าสนาม
ส่วนเรื่องราวของการลงโทษทีมอื่นก็ยังมีครับ
เมืองทองยูเนเต็ดนะครับในเกมเสมอกับบุรีรำ

สำหรับการที่ เกิดการเชียร์ของกองเชียร์

ที่มีภาพของนักเตะทีมหมายเลขสิบ
ของทีมเมืองทองนะครับยืนหันหลังให้กับสนามแข่งขันแล้วก็
มือจับวัตถุที่มีข้อความที่ไม่เหมาะสมนะครับ

เพราะว่าทำให้มีปัญหากับทางสมาคมแล้วก็สโมสรที่แข่งขันด้วยนะครับ
มุมมองของคณะกรรมการที่เขาลงโทษไว้ก็เลยถูกลงโทษห้ามแข่งในบ้านหนึ่งนัด
พร้อมกับปรับอีกรวม แปดหมื่น บาทจากการผิดของกองเชียร์นะครับ
ในข้อหานี้ไปแล้วก็มีการแถลงการผ่านเว็บไซต์ของสโมสรเมืองทองนะครับ
แฟนเพจของทีมก็พร้อมที่จะขอโทษผู้เสียหายด้วย
สำหรับเรื่องของการให้เกียรติซึ่งกันและกัน

ก็มีการประกาศแฟนบอลนะครับ ของทีมที่ใช้ชื่อว่ากลุ่มศิลาวา
บอกว่าแบนกลุ่มนี้เลยทั้งเกมเย่าแล้วก็เกมเยือนทุกรายการ
หลังจากที่แฟนบอลกลุ่มนี้กระทำการไม่เหมาะสม
ไปพ่นสีสเปรย์ที่เราเห็นในภาพนะครับ บริเวณสวนสมเด็จที่นนทบุรี
จากเกมที่ไปเชียร์เมืองทองเสมอกับบุรีรำนะครับหนึ่งต่อหนึ่ง
ซึ่งทางทีมได้สอบถามนะครับผู้อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็ได้ข้อมูลที่น่าเชื่อถือ
แต่ว่ามีภาพหนึ่งที่ดีนะคุณสุดสกุลครับคือ
มีแฟนบอลคนหนึ่งเขาก็เดินทางไปแล้วเขาไปเอา

ก็ทำให้จุดนั้นมันสะอาดขึ้น

เพราะว่ามันมีบางคำที่เหมือนเป็นคำหยาบคล้ายด้วยนะ
ใช่ครับก็บอกแล้วเชียร์กันคือต้องมีขอบเขตจริงนะ
จบในสนามก็จบเพราะว่าจริงแล้วฟุตบอลเราพัฒนามาเยอะแล้ว